ผมมีเรื่องของกู้ภัยอีกเรื่องหนึ่ง
ก็เป็นลักษณะของการปฏิบัติหน้าที่
มันก็มีคำถามเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งในช่วงเวลานี้
ที่กรสินเนี่ยเชื่อว่าหลายท่านอาจจะพอได้เห็นคลิปแล้ว

และเราได้คุยกับกู้ภัยที่อยู่ในคลิปแล้ว ใช่
เล่าให้ฟังแบบนี้ก่อนนะผู้ชมคือที่กาฬสินธุ์เนี่ยมีอุบัติเหตุบิ๊กไบค์นะชนนะประสบอุบัติเหตุชนกับกระบะ คนที่ขี่จักรยานยนต์บิ๊กไบค์เป็นผู้ชายเนี่ย ค่ะ
เขาถึงขั้นสาหัสแขนขาเนี่ยหักผิดรูป
คือเรียกว่าขาเนี่ยขึ้นมากองอยู่หน้าอก

แล้วกู้ภัยที่มาช่วย ที่เขาเห็น

มาแบบเนี้ย โอ้โหคนแบบเฮ้ยตกลงคือยังไง

นะครับ ค่ะ มันไม่ใช่หมวกนอกได้บ่นี่ ที่แม่นเลยครับ เฮ็ดไหนล่ะที่นี่ผู้ใดมันซอยไหนเอาซอยขึ้นแบบไหนเอาเดี๋ยวเบิ่งได้ เบิ่งวิธีซอยเหลือเขาจะซอยแบบไหน โอ้จะยาก เดี๋ยวเดี๋ยว

เขาเฮ็ดยังไงเบิ่งเขาเบิ่งวิธีเขาเฮ็ดยังไงเบิ่ง เขาต้องจับ
เขาจะเห็นยังไงวิธีเอาขึ้นเอาอย่างนี้

บ่าวะ เมืองการช่วยเหลือเขา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย โอ้ย
นี่เห็นไหมฮะ
ช่วงที่คนถ่ายเขาร้องแบบเฮ้ย

คือขาอยู่หน้าอกอะคุณเขียนมาสอน

ดัดลงมาเพื่อจะนำขึ้นเปรย์ของกู้ภัย

จากเรื่องของเสื้อผ้าการแต่งกาย
เสื้อกล้ามขาสั้นรองเท้าแตะอะไรก็แล้วแต่

เอาของเอาของลงปุ๊บปุ๊บจับ
อย่างนี้มันจะทำให้จากสาหัสมันจะหนักกว่าเดิมไหม
แต่สุดท้ายชายคนนี้เสียชีวิตนะฮะ

เราก็ได้คุยกับญาติญาติเขาแล้วนะครับ
คลิปเหตุการณ์นี้ชาวบ้านถ่ายไว้ได้นะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสามพฤษภาคมประมาณสามทุ่มครึ่ง
ที่สี่แยกไฟแดงบ้านบ่ออำเภอกรรมรสัยจังหวัดกาลสิน
กู้ภัยที่ไปช่วยเหลือคนเจ็บในครั้งนี้
เขาชี้แจงอธิบายเหตุผลเอาไว้แล้ว

จะมีความคิดเห็นมุมมองอย่างไร
เดี๋ยวท่านค่อยส่งข้อความมาคุยกันถ้าจะรอฟังเขาก่อนก็ได้

อุบัติเหตุในครั้งนี้คือรถบิ๊กไบท์เนี่ยขี่ฝ่าไฟแดง
แล้วพุ่งไปชนรถกระบะอย่างจัง

เจ็บเล็กน้อยเนี่ยสามแล้วเจ็บสาหัสหนึ่ง
คนสาหัสก็คือผู้ชายที่ขี่บิ๊กไบท์
แขนหักขาหักถึงขั้นที่ขาเนี่ยหักแล้วพับขึ้นไปพาดอยู่บนลำตัว
นอนกลางถนนแบบไม่รู้สึกตัวแล้วแต่ว่ายังหายใจอยู่นะครับ

แขนขานี่บิดผิดรูปหมดขาทั้งสองข้างถึงขั้นพับไขว้กัน
แล้วกองอยู่ที่หน้าอกนี่นะฮะ
กู้ภัยคนนี้เป็นอาสากู้ภัยของหน่วยหนึ่งในจังหวัดกรสิน
ขับรถมาถึงจอดนะแล้วก็ลงมาสวมเสื้อกล้ามกางเกงขาสั้นรองเท้าแตะ
วิ่งลงมาเขาก็แบบรีบกุลีกูจอนั่นแหละนะเอาเปรย์ลงมา
มีกู้ภัยชุดอื่นที่เขาก็มา
อย่างกู้ภัยกุฎว่าเนี่ยเขาก็สวมเครื่องแบบสีน้ำเงินมาถูกต้อง
มีอาร์มสัญลักษณ์ชัดเจนเขาก็ลงมาเพื่อจะช่วยเหลือกันมาดูผู้บาดเจ็บด้วย
แต่ระหว่างกำลังแบบช่วงชุลมุนวุ่นวายอยู่ชาวบ้านก็ถ่ายคลิปไปด้วย
นี่ฮะ คนนี้ ดัดขาเลยฮะจับขายืดเลย
คนก็เฮ้ย เนี่ยบอกเอ้ยทำอย่างนี้ได้ไง นี่ฮะ ใช่คนโห ค่ะ
ผู้ชายคนนี้ ดัดขาที่ไขว้สองข้างอยู่บนหน้าอกจับผ้าตรง
แล้วเอาขึ้นเปรย์ชาวบ้านก็ตกใจ
ตกใจกันหมดร้องออกมาแบบหวาดเสียวกันหมดนะฮะ

จากนั้นไม่นานครับก็มีรถอาสากู้ภัยอีกหน่วยงานหนึ่ง
แล้วก็รถกู้ชีพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมาสมทบ

ปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็พาส่งโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายก็น่าเศร้านะฮะเพราะว่า ผู้ชายคนนี้ เสียชีวิตนะฮะ ใช่ค่ะ

จากคลิปคลิปนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ทางสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติหรือสพช.
เห็นคลิปแล้วแล้วก็สั่งสอบเป็นการเร่งด่วนแล้ว นะฮะนายแพทย์พิชัยลิมานนท์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์ บอก
ว่าได้ดูคลิปแล้วเรื่องนี้ชัดเจนว่าเป็นการช่วยเหลือคนเจ็บ
ที่ไม่เป็นไปตามมาตรฐาน
คุณหมอพิชัยบอกว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้น
พบว่าหน่วยกู้ภัยหน่วยนี้เนี่ยที่ไปช่วยเนี่ยนะ

ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนกับสพชด้วย
ไม่ได้ขึ้นทะเบียนอะไรกับสำนักงานสาธารณสุขด้วย
และหากตรวจสอบ พบว่าปฏิบัติงานโดยไม่ได้มาตรฐานแบบนี้เนี่ย

อาจจะต้องพักงานแล้วก็มีการยกเลิก
หรือให้ปรับปรุงแก้ไขเรื่องของการทำงาน
ยืนยันว่าการทำหน้าที่ของอาสากู้ชีพและกู้ภัย
ทุกคนล้วนแล้วแต่มีความเสียสละและทำเพื่อสังคม

แต่ว่าคุณหมออภิชัยลิมานนท์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกรสินบอกว่า
การมีเจตนาดีอย่างเดียวเนี่ยมันไม่พอในการไปช่วยเหลือคน

ต้องมีความรู้มีทักษะด้านวิชาการด้วย
ไม่อย่างนั้นการช่วยเหลือมันจะเป็นการซ้ำเติมคนเจ็บได้
กู้ภัยของเราเนี่ยผมคิดว่าทุกคนมีเจตนาดี อยากจะเข้าไปช่วยเหลือ แต่เจตนาดีอย่างเดียวไม่พอนะครับนะความรู้เชิงวิชาการต้องดีด้วย ไม่อย่างนั้นเนี่ยการช่วยเหลือแทนที่เป็นการช่วยเหลืออาจจะเป็นการซ้ำเติมการบาดเจ็บได้ จากทางที่ดูในคลิปเนี่ยผมคิดว่าการวิชาการเข้าไปช่วยเหลือเนี่ยไม่น่าจะถูกต้องอันนี้ยืนยันจริงๆถามว่าจะแก้ไขยังไงก็อย่างที่บอกครับเราจะมีการ conference ทบทวนกันทุกประมาณสามเดือนอยู่แล้ว
เอาเหตุที่มีปัญหาที่มีคนรายงานเข้ามา
หรือได้รับทราบว่าการช่วยเหลือครั้งนั้นเนี่ยไม่เป็นไปตามหลักการ

คือเจตนาดีอย่างเดียวไม่พอเราเข้าใจในเจตนาดีในการเข้าไปช่วย
แต่ต้องมีความรู้ในการช่วยเหลือด้วยเพื่อความปลอดภัย
ถูกต้องแล้วเราก็เห็นหลายครั้งหลายหน
เวลามันมีเหตุการณ์แบบนี้ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้น
คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเรา
ได้คุยกับกู้ภัยคนนั้นแล้วนะครับ

ซึ่งเป็นอาสาสมัครกู้ภัยที่ปรากฏในคลิป
เป็นชายที่กำลังไปช่วยเหลือคนเจ็บ
ผู้ชายสวมเสื้อแขนกุดในคลิปนะฮะ
เขาบอกว่าอย่างนี้ครับเขาบอกเขาขอเปิดใจหน่อย
วันเกิดเหตุเนี่ยนะครับช่วงเวลาประมาณสามทุ่มกว่าตอนนั้น
วันนั้นเขาอาบน้ำเตรียมจะเข้านอนแล้วนะฮะ
แล้วมีเครือข่ายได้แจ้งมาทางวิทยุ
ว่ามีอุบัติเหตุรถกระบะชนกับรถจักรยานยนต์
แล้วมีคนบาดเจ็บสาหัสต้องเร่งไปช่วยเหลือ
ก็รีบประสานลูกข่ายในทีมอีกสี่คนให้ไปที่จุดเกิดเหตุ
ส่วนตัวเขาก็รีบขับรถกู้ภัยออกไปนะ
ออกไปแบบที่ว่าไม่ทันได้แต่งตัวนะฮะเพราะว่ารีบ
ช่วงเวลาที่ไปถึงมีกู้ชีพของเทศบาลไปถึงก่อนแล้ว
แต่น้องกู้ภัยของเทศบาลตอนนั้นไม่กล้าทำอะไร
เพราะไม่มีประสบการณ์ส่วนชาวบ้านก็มาดู
เริ่มมาดูกันเยอะอันนี้นายชาติชายเขาอ้างนะ
เขาบอกว่าชาวบ้านเนี่ยก็เริ่มไม่พอใจแล้วว่า
มีเจ้าหน้าที่มาถึงก่อนเข้าไปด้วยซ้ำอีก
แต่ทำไมถึงไม่ทำอะไรทำไมถึงไม่ช่วยกัน
นายชาติชายบอกว่าเขาก็เลยต้องรีบเข้าไปช่วยเหลือนะ
สภาพตอนนั้นเนี่ยนายชาติชายบอกว่า
ประเมินอาการของคนเจ็บแล้วนะฮะ
จากที่เห็นที่นอนอยู่ที่ถนนเนี่ย
มีบาดแผลที่คอยาวประมาณสิบเซนติเมตร
แขนหักทั้งสองข้างขาหักทั้งสองข้าง
นอนหายใจรวยรินในลักษณะใกล้จะเสียชีวิต
อันนี้นายชาติชายคงสมบัติกู้ภัยคนที่แต่งตัวไม่เรียบร้อย
แล้วก็ไปช่วยยืดขาตรงนี้เนี่ยที่เขาบอกนะ
บอกว่าลักษณะหายใจรวยรินใกล้จะเสียชีวิตแล้ว
เขาก็ต้องรีบจัดท่าทางของคนเจ็บเพื่อจะเคลื่อนย้าย
ก็เลยดัดขาที่หักทั้งสองข้างที่พาดอยู่ที่หน้าอกเนี่ย
เหยียดตรง เพราะต้องเคลื่อนย้าย ขึ้นเปรย์นะฮะ
แล้วก็ได้ประสานกับรถของโรงพยาบาลกรรมลสัยให้ไปรอรับที่จุดกลางทาง
เพื่อจะลดอารมณ์ของชาวบ้านที่อยู่ณจุดนั้น
เขาบอกว่าชาวบ้านเนี่ยเริ่มไม่พอใจ
เพราะเห็นว่ามีกู้ภัยมาถึงก่อนเขาด้วยซ้ำแต่ทำไมไม่ช่วย
แต่ว่าน้องที่มาถึงก่อนเนี่ยเขาไม่มีประสบการณ์เขาก็เลยเหมือนแบบเขาก็ช่วยไม่ถูก
เขาก็เลยจัดการช่วยเองนะฮะ นายชาติชายบอกว่าที่ออกมาณขณะนั้นเนี่ยเขาก็รีบมา
เข้าบ้านแล้วอาบน้ำจะนอนแล้วได้รับแจ้งก็เลยรีบมาไม่ทันได้แต่งตัว
ส่วนหัวหน้าของนายชาติชายบอกว่าสิ่งที่ทำลงไปนั้นเป็นทักษะของการกู้ชีพ
ที่ได้ฝึกอบรมมาเกี่ยวกับการเคลื่อนย้ายคนเจ็บ
อันนี้หัวหน้านะ บอกว่ายืนยันว่าสิ่งที่ทำเนี่ยคือทักษะการกู้ชีพ
ที่ฝึกอบรมมาเกี่ยวกับการเคลื่อนย้ายคนเจ็บเพื่อนำส่งโรงพยาบาล
การกระทำดังกล่าว ถูกต้องตามหลักการที่ได้รับการอบรมมา
และมีการประเมินผู้บาดเจ็บแล้วว่าบาดเจ็บมากน้อยขนาดไหน
ซึ่งคนเจ็บในเคสนี้ ได้ประเมินแล้วว่า ถึงอย่างไรก็เสียชีวิต
สิ่งที่ทำ ถูกต้องตามขั้นตอนแล้วนี่นะฮะอันนี้อันนี้หัวหน้าหัวหน้าชาติชาย
เขาเป็นหัวหน้าจุดอำเภอกรรมรสัยกู้ภัยร่วมใจกรสิน
คนแถวนั้นก็จะเรียกว่าหัวหน้าชาติชาย ตัวเขานี่แหละยืนยันทั้งหมดนี่แหละนะฮะ
เราเคยทำมาแบบไหน เราเคยช่วยเหลือยังไง
เราก็เอาประสบการณ์ที่เราเคยทำมามาทำอยู่ตรงนั้น
เพื่อที่เราจะเคลื่อนย้ายผู้ป่วยออกจากตรงนั้นให้มันเร็วที่สุดนะครับ
แต่เราก็ประสานกับทางโรงพยาบาล ให้มารับเปลี่ยนถ่าย
ให้มันเร็วที่สุด เพื่อจะยื้อชีวิตของผู้ผู้ได้รับบาดเจ็บ
ถ้าเกิดว่าเราถ้าเกิดว่าเราไม่ดัดขาให้มันเหยียดตรง
มันจะเคลื่อนย้ายไม่ได้หรือยังไงนะ
คือไม่ได้ครับตามหลักเราต้องจัดท่าของของผู้ป่วยครับผม

ต้องจัดท่าให้เรียบร้อยก่อน ขึ้นไป ครับ
ใช่ครับจัดท่าแล้วก็มีการดามมีการประถมพยาบาลเบื้องต้นก่อน

ตามคลิปเรายืนยันว่าเราก็ทำตามหลักการประถมพยาบาลถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องครับ ตามหลักประถมพยาบาลทุกอย่าง
นายชาติชายเขาบอกเขายืนยันว่าถูกต้อง
ตามการฝึกอบรมมาทุกอย่าง ค่ะ
แต่งกายไม่เรียบร้อยเพราะรีบมาช่วย
มีคนที่มาถึงก่อนแต่ไม่มีประสบการณ์

แล้วเดี๋ยวเอาไปส่งกลางทางนัดโรงพยาบาลไว้แล้ว
เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยชาวบ้านกำลังแบบ
อารมณ์ขึ้นว่าทำไมไม่ช่วยทำไมช่วยช้า
แต่ว่าทางคุณหมออภิชัยลิมานนท

ตรวจสอบแล้วคนที่ไปช่วยเนี่ย ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนกับสพชเลย
กับทางสาธารณสุขนี่นะฮะ
ทีนี้ต้องยอมรับว่าถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะนะครับ
นายชาติชายบอกว่าคำวิพากษ์วิจารณ์ต่าง
ยินดีจะเอามาปรับปรุงแก้ไข
เพื่อพัฒนาการทำหน้าที่ให้ดีขึ้น
ไม่รู้สึกท้อแท้หรือหมดกำลังใจ

เพราะหน้าที่กู้ภัยสิ่งที่ตัวเองทำอยู่นั้น
ทำเพื่อชาวบ้านในพื้นที่
ซึ่งทุกคนเหมือนเป็นพี่เป็นน้องของตัวเอง
ผู้ได้รับบาดเจ็บส่วนส่วนมากก็เป็นพ่อแม่พี่น้องผม ชาวกมลาไสยถ้าลักษณะอย่างนี้จะว่าประเด็นโจมตี
ไหมผมก็ว่ามันก็มีส่วนแต่ทีนี้คือเราไม่สนใจส่วนนั้นเราไม่สนใจจุดนั้นคือเราเน้นการช่วยเหลือครับ อืม ตกลงมันถูกไหมอะ คือยืด ยืดแบบนั้นแล้ว อืม
อถึงหน้าอกแล้วจับยืดเลยหรือยังไง
ท่านพี่กู้ภัยหรือว่าท่านมีความรู้ด้านนี้
บอกเราทางข้อความหน่อยก็ได้นะฮะ

ยังไงก็ต้องเอาขึ้นเปรย์ขึ้นเตียงใช่ไหม
แต่ถ้าขาเขาผิดรูปขนาดไปอยู่ที่หน้าอกอย่างนี้

ต้องจัดท่าเหมือนที่นายชาติชายเขาบอกหรือเปล่า

งั้นเอาขึ้นเตียงเอาขึ้นรถไม่ได้

ส่วนผู้เจ็บที่สุดท้ายแล้วเสียชีวิตนะครับ
เราได้ไปที่บ้านนะฮะ

ทราบว่าคนเจ็บที่เสียชีวิตเนี่ย
เสียชีวิตระหว่างนำส่งโรงพยาบาลนะครับ
ชื่อนายอำนาจสุ่มมากอายุสามสิบห้าปี
ญาติได้ทำพิธีชาปนกิจศพไปแล้ว

ก็ตามความเชื่อของคนในพื้นที่เนื่องจากเป็นการเสียชีวิต
จากเหตุการณ์อุบัติเหตุแบบไม่ปกติ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มสามพฤษภาคม
พฤษภาคมก็ชาปนกิจเลย
นี่คือคุณป้าแล้วก็คุณแม่ของผู้ตายนะครับ
บอกว่าญาติญาติเนี่ยยังไม่มีใครได้ดูคลิปนะ

เพราะว่ากลัวไม่อยากจะดู
ก็ทราบจากข่าวที่เกิดขึ้นนั่นแหละ
แต่ก็ไม่ได้ดูคลิปแล้วก็ไม่ติดใจเอาความเอาเรื่องอะไร

หรือว่าคู่กรณีที่ขับรถชนกัน
เพราะเข้าใจดีว่ามันเป็นอุบัติเหตุ
แล้วจากข้อมูลที่ได้เนี่ย

จากสภาพการบาดเจ็บสาหัสของนายอำนาจเนี่ย
ยังไงโอกาสรอดชีวิตก็น้อยมาก ค่ะ

บ่ได้หรอกค่ะไม่ได้ติดใจอย่างเลย จ้ามันตาย

ตายไปแต่พี่ล่ะเรื่องว่าผังงาบ

คลิปอยู่ในโทรทัศน์นะแม่

ก็ญาติญาติก็ฝากขอบคุณกู้ภัยทุกคนแล้วฮะ ที่พยายามไปช่วยเหลือผู้ที่บาดเจ็บสาหัสก็คือนายอำนาจในช่วงเวลานั้นแม้ว่าสุดท้ายจะเสียชีวิตก็ตาม